เรามาดูเรื่องนี้หน่อยนะฮะความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา
ใครที่เห็นข่าวใครที่ทราบข่าวต้องบอกว่าโอ้โหมันระทึกเหลือเกิน
ช่วงตีหนึ่งคืนที่ผ่านมานะครับทุกผู้ชมครับ
มีรถตู้คันหนึ่งฉุดผู้หญิงคนหนึ่งขึ้นไปบนรถ
แล้วมีผู้ชายคนนึงคาดว่าจะเป็นแฟนของหญิงสาว
ในตอนแรกที่เป็นข่าวเนี่ยนะกระโดดเกาะหน้ารถ
พยายามจะช่วยสุดท้ายรถคันนี้ชนนู่นชนนี่
ผู้ชายกระเด็นตกลงมาบาดเจ็บสาหัสเสียชีวิตไปแล้ว
ส่วนผู้หญิงคนนี้ฉวยจังหวะหนีลงมาจากรถได้
ตำรวจช่วยไว้ได้นะครับในท้องที่ของสอนอทุ่งมหาเมฆนะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้หญิงคนนี้จะเห็นว่าโอ้โหเนื้อตัวสะบักสบอม

ถูกลักพาตัวขึ้นรถตู้โฟลกสีบรอนเทาไม่ทราบหมายเลขทะเบียน
แต่ฝ่ายหญิงฉวยจังหวะกระโดดหนีลงมาได้
แล้วก็มีพลเมืองดีเนี่ยมาช่วยเอาไว้ผู้หญิงคนนี้
อายุสามสิบห้าปีนะครับถูกฉุดขึ้นไปบนรถตู้
บนถนนพระรามสามหน้าวัดช่องลม
ลงมาได้เนี่ยสภาพเนื้อตัวสะบักสบอม
ลำตัวด้านซ้ายแขนสะโพกหัวเข่ามีแผลถลอกไปหมด
มีเลือดซึมตามร่างกายเสื้อผ้าก็ฉีกขาด
ตำรวจสายตรวจเนี่ยได้พาตัวมาที่สอนอทุ่งมหาเมฆนะครับ
เพื่อจะสอบสวนว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น
ที่หลังสวนใช่ป่ะครับ เหตุมันเกิดที่หลังสวนตรงข้ามเซเว่นนะคะ เจ็บตัวนี้มาเจ็บตรงนี้เวลา ตรงไฟแดง ตรงนั้นไฟแดงพอดี เดี๋ยวค่อยๆตามค่อยๆไล่กันไปนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ทีมข่าวเราลงพื้นที่คดีนี้มานะครับ
เอาจากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ก่อน
ได้ความว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อคืนนี้
หญิงสาวคนนี้ทำงานอยู่ที่หลังสวนลุมพินี

บอกว่ามีคนร้ายมาติดต่อพูดคุยเธอนะครับ
จากนั้นฉุดเธอขึ้นรถตู้

แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบสองปี
ซึ่งเป็นแฟนของเธอมาเห็นเข้าพอดี
ว่าเธอเนี่ยถูกฉุดขึ้นรถไป
ตัดสินใจกระโดดเกาะหน้ารถตู้
ตรงที่ปัดน้ำฝนกระโดดเกาะ
แต่คนร้ายไม่หยุดรถขับต่อไปนะครับ
ใช้เส้นทางมุ่งหน้าถนนพระรามสี่ขาออก
แล้วไปชนกับเสาป้ายบอกทางที่บริเวณเชิงสะพาน

หรือว่าตั้งใจชนให้ผู้ชายที่กระโดดเกาะเนี่ยหลุดลงมา
เอาเป็นว่าผู้ชายคนนี้กระเด็นตกจากรถ

คนร้ายยังขับรถหนีไปต่อนะครับ
จนไปถึงสี่แยกไฟแดงหน้าวัดช่องลม

มาได้ แต่ว่าผู้ชายคนนั้นที่พยายามช่วยเธอที่บาดเจ็บสาหัส
เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ แล้วคนร้ายก็ขับรถตู้คันนั้น
หลบหนีต่อไปเท่ากับว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้จุดเกิดเหตุของเหตุการณ์
เริ่มต้นที่สวนลุมพินี แล้วก็ไปต่อที่ถนนพระรามสี่
จุดที่ไปชนเสาเพื่อให้ผู้ชายเนี่ยตกลงไป
ไปถึงเชิงสะพานไทยเบลเยี่ยมเนี่ยที่กระเด็นตกจากรถ
แล้วคนร้ายขับรถต่อนะครับหนีไปทางวัดช่องลมถนนพระรามสาม
แขวงช่องนนทรีย์เขตยานาวาติดไฟแดงตรงนี้
ฝ่ายผู้หญิงก็กระโดดหนีลงมาจากรถได้
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่นะคะ
ไปสำรวจพื้นที่ที่เกิดเหตุก็คือไล่ตั้งแต่สวนลุมพินี
คือถ้าหลังหกโมงเย็นเนี่ยมืดนะคะ
ไม่มีคนไม่มีร้านหาเร่แผงลอยอะไร
ก็ยิ่งถ้าเป็นช่วงเกิดเหตุช่วงดึกก็จะยิ่งเงียบมากค่ะ
ก่อนหน้านี้เคยมีคนขายบริการมาอยู่รอบพื้นที่
โดยเฉพาะที่บริเวณป้ายรถเมย์ป้ายรถแท็กซี่นะคะ
ทีมข่าวก็ไล่สำรวจตามเส้นทางถนนพระรามสี่เชิงสะพานไทยเบลเยี่ยม
ยังมีร่องรอยของเสาป้ายบอกทางที่หักงอนะคะ
ที่เชิงสะพานนะคะ ลักษณะก็คือจากการที่รถชนอะ
บริเวณทางแยกก่อนขึ้นสะพานตรงฐานของเสา
ที่คาดว่ารถตู้พยายามจะสลัดผู้ชายที่เกาะหน้ารถให้หลุดจากรถนะคะ ครับ
คาดว่าขาคงฟาดเสา จนขาหักผิดรูป
แล้วก็มีแบรีเออร์พลาสติก เป็นลักษณะของการแบ่งเส้นทางจราจรนะคะ

ทีมข่าวไปเจอกับกู้ภัยทองหล่อที่เขาเข้าไปช่วยเหลือในวันเกิดเหตุ
เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยตัวผู้ชายที่เกาะหน้ารถ
ยังหายใจรวยรินนะคะแต่ขาข้างขวา ผิดรูปแบบอื้อหือ
แล้วก็ผิดรูปจนเห็นได้ชัดนะคะ ครับ
หน้าท้องเนี่ยก็เหมือนกับถูกกระแทกแบบแรงมาก
เหมือนกับมีเลือดคั่งคาดว่านี่น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เสียชีวิตนะคะ
ตัวผู้ชายคนนั้นตอนแรกยังสื่อสารได้
แล้วก็บอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยเจ็บมาก
แล้วก็บอกกับกู้ภัยว่าแฟนถูกจับตัวขึ้นรถตู้ไป
ป้ายทะเบียนเป็นลักษณะของการเขียนด้วยปากกาค่ะ ครับ
เลยเห็นไม่ชัด ก็พยายามจะบอกกู้ภัยว่าให้ช่วยหน่อยแฟนถูกจับไปแบบนี้นะคะ
กู้ภัยก็นำตัวผู้ชายคนนี้ส่งโรงพยาบาล
แต่ก็ไม่ได้มีญาติมาติดต่ออะไร
ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถบอกได้ว่ามีใครมาติดต่อแล้วหรือยังนะคะ
อันดับแรกที่เขาพูดนะครับเขาบอกว่าแฟนผมถูกจับตัวขึ้นไปในบนรถตู้
แล้วก็หลบหนีไปครับผมก็เลยปีนตรงกระจกหน้ารถนะครับ
กะจะให้เขาช่วยเหลือช่วยเหลือภรรยาลงไม้ได้
แต่ คนขับได้ พุ่งชนกับขอบราวสะพานแล้วก็มาเจอเหล็กอะครับ
แล้วเขาเจ็บเขาเจ็บก็เลยตกลงมา
เราพอจะได้ถามเขาไหมครับว่าภรรยาเขาถูกจับตัวมาจากตรงไหน

ไม่ทราบครับไม่ทราบรายละเอียด
แต่เขาบอกว่าหลังจากที่ภรรยาเขาถูกจับมาก็คือเขาก็พยายามช่วย
ใช่ครับแต่จะช่วยช่วยภรรยาลงไม้ได้
นี่นะคะตัวผู้ชายที่เกาะหน้ารถแล้วก็ตอนแรกบาดเจ็บ
เขาบอกกับกู้ภัยว่าแฟนสาวเขาถูกจับขึ้นรถไปให้ช่วยแฟนสาวเขาด้วย
แต่ผู้ชายคนนั้นสุดท้ายก็เสียชีวิตนะคะที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ย
คือคนแถวนั้นเนี่ยบอกว่าช่วงไม่ถึงสัปดาห์ที่ผ่านมา
ก็เริ่มจะเห็นผู้หญิงยืนขายบริการกันอยู่รอบสวนลุมพินีนะคะ
ตั้งแต่ช่วงห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนนะคะ
ครับเรื่องนี้ผมผมไม่ทราบรายละเอียดเกี่ยวเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ ใช่ครับเหมือนขับรถผ่านไงเห็นมีอยู่ ทั้งรอบสี่เหลี่ยมลุงสวนลุมพินีเลย ใช่ครับ ก็ไม่ว่า
ผู้หญิงหรือว่าผู้ชายที่เสียชีวิตจะทำงานแบบไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่แหละครับ
แต่ว่าคดีนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่มีผู้เสียชีวิต

แล้วรถก็ไปชนไปสะบัดให้เขาตกลงมา
แล้วก็มีผู้หญิงถูกฉุดขึ้นรถอีกคนแล้วหนีลงมาได้เนี่ย
ตำรวจก็ต้องดำเนินคดีต่อครับ
หลักฐานก็คือจะต้องไปหากล้องวงจรปิดในระแวกทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมครับ

ที่แยกไฟแดงแยกวัดช่องลมถนนพระรามสามปากซอยหกสิบแปดอยู่เขตยานาวานะครับ
เป็นจุดที่หญิงสาวคนนี้กระโดดหนีลงมาจากรถตู้
เราไปถามบรรดาพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้น
บอกว่าบริเวณสามแยกวัดช่องลมร้านรวงต่าง
เขาเริ่มเก็บของปิดร้านกันตั้งแต่สี่ทุ่ม
เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเนี่ย
ตั้งแต่ช่วงไปตีหนึ่งไปตีสามแบบนี้

เพราะฉะนั้นไม่มีใครเห็นเหตุการณ์
แถวนี้ตอนนั้นน่ะกลางคืนนี้เงียบสงัดเลย
บนสะพานลอยจะมีกล้องวงจรปิดอยู่สองตัว

หน้าโรงเหล็กแห่งหนึ่ง
แล้วก็ที่กลางสี่แยกไฟแดง
น่าจะสามารถจับภาพช่วงที่รถตู้ขับผ่านได้
หรืออาจจะเห็นช่วงที่หญิงสาวกระโดดลงมาจากรถก็ได้
เจ้าหน้าที่กำลังประสานไปยังสำนักงานเขต
เพื่อขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดอยู่นะครับ

เพราะตอนนี้รถตู้คันนั้นหนีไปแล้ว
ใช่ค่ะดังนั้นนะคะเท่ากับว่าเหตุการณ์นี้อยู่ระหว่างท้องที่สอนอทุ่งมหาเมฆ

ตอนนี้กำลังไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
พลตำรวจรีสามารถศรีสิริวิบูลชัย

พร้อมด้วยพันธุ์ตำรวจเอกสุธีเสน่ห์ลักษณะ
ผู้กำกับสนทุ่งมหาเมฆ
รวมถึงฝ่ายสืบสวนเขาก็ประชุมติดตามความคืบหน้าคดีกันนะคะ

น่าจะขับรถตระเวนในพื้นที่ถนนหลังสวน
แล้วก็อุ้มผู้เสียหายผู้หญิงนะคะ
ขึ้นรถแล้วก็เกิดเหตุการณ์ตามที่เราเล่าไป
ตัวผู้หญิงเนี่ยน่าจะสู้กับคนร้ายบนรถตู้

มุ่งปมชู้สาวเป็นหลักนะคะ
แต่ว่าป้ายทะเบียนเนี่ยคุณผู้ชม
ใช้กระดาษเขียนนะคะแล้วก็แปะทับทะเบียนจริงอะค่ะ
ทีนี้ก็ต้องตรวจสอบแหละว่าทะเบียนทะเบียนอะไร

เขียนว่าต่อเต่าบอใบไม้
ตอนนี้ตำรวจก็เลยยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรใครนะคะ
แต่เบื้องต้นถามว่าเข้าข่ายความผิดลักษณะไหนยังไงบ้าง
ตำรวจบอกว่าเข้าข่ายความผิดฐานขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายอาจจะเข้าข่ายนวงเหนียวกักขังด้วยนะคะ
เพราะว่าตัวผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายถูกเทปกาวอะค่ะมัดมือ รัดคอ ตอนอยู่บนรถตู้นะคะโอ้โห อื้อหือ
ได้เบาะแสเพิ่มเติมแล้วนะคะแต่ยังไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรกับทีมข่าว
แต่ตำรวจบอกว่าไล่ดูแล้วไล่ตรวจสอบแล้วนะคะ
นี่ค่ะ ใช่เป็นทะเบียนเขียนนะคะ ก็เป็นทะเบียนเขียน เป็นทะเบียนแบบนี้
ก็ต้องตามตัวกันต่อไป เพราะมีคนตายไง ครับถูกค่ะ ใช่ค่ะ